ส่วนคุณลุงท่านนี้ค่ะก็น่าเห็นใจจริงแล้วก็ต้องถามความรับผิดชอบสำหรับคนที่ก่อเหตุด้วยค่ะ
คุณลุงเนี่ยมีอาชีพเก็บของเก่าขายนะคะแล้วปรากฏว่าวันหนึ่งเนี่ยถูกมอเตอร์ไซค์เฉียวชน ก็เจ็บอะค่ะ
วัยรุ่นที่ขี่มอเตอร์ไซค์เฉียวชนคุณลุงบอกคุณลุงเจ็บไหมก็ลงมาถามนะ เจ็บ อ่า
งั้นรออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวไปเอากระบะมารับ

เหมือนจะดีมันเหมือนจะจบได้แต่มันไม่อย่างนั้นคุณลุงรอค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่หกโมงเช้าเชื่อไหมรอไปจนถึงเย็นอะ
ตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงเย็นไปแล้วไปเลยค่ะ
วัยรุ่นไปแล้วไปเลยไม่รู้ไปเอากระบะที่ไหนก็ไม่รู้เนอะ
มาค่ะจนชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยต้องช่วยพาคุณลุงนะคะจากริมถนนเนี่ยเอามาไว้ในที่ที่ปลอดภัยแล้วก็เรียกกู้ภัยมาช่วย
เนี่ยค่ะเพจคนข่าวบางประกงเขาเอาเรื่องราวนี้ไปโพสต์ลงไปนะคะปรากฏโอ้โหคนมาแสดงความเห็นใจกันมากเลยกดไลค์กดแชร์กันเยอะมาก
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ ที่ใต้สะพานข้ามมอเตอร์เวย์ตำบลพิมพาเบิมบางปะกง คุณลุงในคลิปในภาพนี้ก็คือคุณลุงวันชัยบุญปัญญาอายุ หกสิบสี่ ปีอะค่ะ แล้วเก็บของเก่าขาย เจออุบัติเหตุถูกมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวชนกระดูกเข่าซ้ายแตก แล้วโดนทิ้งแบบไม่มีเยื่อใยแบบนี้เอืม ลยค่ะ ตอนหกโมงเช้าแกบอกว่าแกเดินอยู่ถนนเลียบ
อเตอร์เวย์นะคะวัยรุ่นผู้ชายขี่รถมาชนแล้วก็ถามลุงเจ็บไหมไหวไหมถ้าไหวรอก่อนเดี๋ยวไปเปลี่ยนเอารถกระบะมาช่วยมารับนะคะแล้วไปเลยอะค่ะก็ลุงก็รอแต่ลุงรออยู่
รออยู่แต่คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์คนนั้นไม่กลับมาอีกเลย
ชาวบ้านก็ช่วยพาลุงมานั่งหลบใต้สะพานให้ยาแก้ปวดกินก็รู้สึกปวดขาจนทนไม่ไหวนะคะ
ก็แจ้งกู้ภัยมาช่วยรับตัวส่งโรงพยาบาลเนี่ยค่ะแต่ลุงบอกว่าอย่าไปถือสาเลยรับสภาพได้เข่าที่เจ็บเนี่ยเดี๋ยวมันก็หายค่ะ
ลุงใจดีนะ ออกมาจากซอยไงออกมาจากซอยลุงเดินไปพอดี เขาไม่ได้มองทางซ้าย ก็เลยโดนโดนแฮ
แล้วก็บอกลุงว่า
ไหมบอกเจ็บไหมแค่นั้นแหละ
น้องก็เลยบอกว่าไม่เจ็บตอนนั้นยังไม่เจ็บอะไร
ตั้งแต่เช้าเหรอครับ ตั้งแต่กี่โมงลุง

หัวเข่าแตกขาหักแล้วมันไม่ได้จบแค่ตรงนี้นะ

วัยรุ่นได้ยินข่าวนี้ตามไปรับผิดชอบนะ
เราลูกผู้ชายตามไปรับผิดชอบคุณลุงซะ